เอาไปงานบวชกันแล้วก็ต้องไปงานเบียดกันต่อ
งานเบียดเบียดซ้ายเบียดขวา

บวชแล้วก็ต้องเบียดก็ต้องไปงานแต่งงาน
แต่งานแต่งงานนี้เนี่ยเจ้าบ่าวเขาเป็นแบบหัวใจสองล้อ
เขาก็เลยแบบพานักบิดพาแก๊งมาสู่ขอเจ้าสาว

มอเตอร์ไซค์กันห้าสิบคันค่ะคุณไปค่ะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานแว้นไปเมืองชน เมื่อวาน แว้นไปเมืองชน
หนองมนต์ถามเฮ้ยคนใช่ไหมเนี่ย

คุณอะคนเนอะ ใช่ครับ
แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้ไปเมืองชน

ป่วนเมืองอะไรใดทั้งสิ้นนะแต่เป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่เขาเตรียมร่วมขบวนแห่ขันหมาก
เกิดขึ้นที่ตำบลดมอำเภอสังขาจังหวัดสุรินทร์เจ้าบ่าวก็คือนายวันเฉลิมอายุสามสิบสามปี
เจ้าบ่าวเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์รุ่นเก่ามากเลยเป็นคนที่แบบมีใจรักมอเตอร์ไซค์แบบนี้คุณ
ก็เลยรวมตัวกับเพื่อนๆนะคะทั้งในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดที่เป็นแก๊งที่มีใจรักจักรยานยนต์เหมือนกันแบบนี้นะคะ
ก็จัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อสังคมมาแล้วช่วยเหลือคนยากคนจนก็จัดมาแล้ว คือใครได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ยังไงเนี่ยเขาก็จะรวมตัวกันไปช่วยเหลือ
ครั้งนี้เจ้าบ่าวเขาจะแต่งงาน ก็เลยรวมพลกันมาเป็นแก๊งเลยมาร่วมขบวนขันหมากนี่แหละค่ะ ค่ะ
พอมาถึงนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาก็เตรียมสินสอดรอเอาไว้แล้วเป็นเงินสดนะคุณสองแสนกว่าบาทนะทองอีกสองบาท
ก่อนที่ขบวนขันหมากจะแห่ไปยังบ้านเจ้าสาวนะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดติดกันเจ้าสาวก็คือสิบตำรวจโทหญิงจุรีพรเผือดนอกนะคะ
หรือว่าน้องแตนวัย ยี่สิบเจ็ด ปี น้องแตนเนี่ยเป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เก่งมาก ๆ เลยอะสุดยอดโปรไฟล์เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ไม่ธรรมดานะคะ
บรรยากาศเขาก็มีการร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานนะคะแล้วก็จะมีการลอดผ่านเข้าประตูเงินประตูทองเพื่อประกอบพิธีแต่งงานในแบบวัฒนธรรมของชาวเขมรท้องถิ่นสุรินทร์ขณะที่เพื่อนๆเองเนี่ยก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามขบวนขันหมากมาด้วยค่ะ
บรรยากาศก็อบอุ่นอย่างที่เห็นนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยคือมันสร้างสีสันให้กับงานมงคลสมรสในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีเลย
เห็นไหมคุณนี่คือแก๊งของเจ้าบ่าวนะ
เขามีใจรักในมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าเหมือนกัน
กิจกรรมดีหลายอย่างที่เขารวมตัวกันไปทำก็ทำมาเยอะแล้ว
พอคนในแก๊งจะแต่งงานไม่ได้สิต้องมาสิต้องมาร่วมขบวนกัน
เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวขาแว้นขาแดนขาซิ่ง
เออจัดใหญ่จัดเต็มเจ้าสาวก็คึกคักคึกครื้น
ยินดีกันด้วยแล้วกันกับครอบครัวนี้นะคะคุณผู้ชม